คนไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้

พี่ตั๊กกะแตนชนระดิ้วชนระดาของดิฉันเองคุณผู้ชมค่ะ

งานนี้นะเปย์ไปเลยไอโฟนรุ่นใหม่จัดไปเลยนะ
แถมด้วยสร้อยคอทองคำมูลค่าอีกห้าบาท
เปย์ให้ใครเอาไปให้ถึงบ้านอะไปดูกันหน่อยจ้า
เจิมรถอะเจิมรถเนี่ยต้องเอาตังค์โปรยนะ

สร้อยคอทองคำนักห้าบาทหลาว

ชอบชอบคำว่าเหลาไอ้ยะ เหลาสดมากใช่ปะไอ้ยะ นี่แล้วคือเหลาแปลว่า again อีกครั้งเออ ทั้งยกทัพแดนเซอร์ไปจัดหนักจัดเต็มโชว์ร้องเพลงแบบสดๆ ให้พี่เอได้ดู เหลาไอ้ยะ
ไม่ใช่ว่าอะไรที่พูดใต้นี่คือเข้าไปที่นครศรีธรรมราชถูกไหมเออนะคะเรื่องราวก็คือถ้าคุณผู้ชมจำกันได้
ปีที่แล้วพี่เอเนี่ยทุ่มเงินซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้น้องตั๊กกะแตนเนี่ยไปร้องใน
คอนเสิร์ตต่างๆหนึ่งปีเต็มน้องเหอน้องสาวเอาไปเลย ถึงทีนี้ก่อนได้
ร้องเพลงร้องไห้ก่อน ซึ้งซึ้งเต็มเต็มหนึ่งปีแล้วพี่น้องเหอคราวนี้
หมดปีแล้วสัญญาหมดแล้วทำเผลือทีนี้เจ้าตัวก็บอกว่าไม่รู้
จะให้อะไรแม่เป็นการตอบแทนกับความรักและความหวังดีที่
แม่เอมีให้แตนมาแม่มีครบหมดทุกอย่างแล้วอ่อยเรื่องเดียว
ทีนี้คิดนักเลยจะให้อะไรพี่เอพี่เอมีหมดแล้วนะคะเอา
ไปร้องเพลงให้แม่ฟังถึงบ้านไปเลยค่ะคุณผู้ชมนคร
ศรีธรรมราชแค่นี่หนังเหลืองแป๊บเดียวนะไปกับของขวัญ
เล็กน้อยเอาให้แม่ถ่ายรูปสวยลงไอจีสร้อยคอทอง
คำหนักห้าบาทค่ะถึงแม้ว่าจะบอกแค่ว่าแกงไตปลาสัก
ถ้วยแม่ก็ชื่นใจอืมงั้นแม่กินแกงตาทองไม่ต้องเอา
ไหมล่ะเออนะซึ่งการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ทุกคนที่อยู่ใน
บ้านรู้หมดแต่มีคนเดียวไม่รู้พี่เอสุภาชัย ส่วน
พี่เอนี่นะคะลูกสาวคนสวยอย่างตั๊กกะแตนเปมาเปกลับไม่
โกงคุณผู้ชมตั๊กกะแตนเนี่ยเขาเอารถไปด้วยเอารถตู้
เนี่ยก็ให้พี่เอเจิมรถนะคะสำหรับใช้ทัวร์คอนเสิร์ต
พี่เอก็เจิมให้แบบสับปกตินะ
เขาจะมีหลวงพงหลวงพ่อมาเจิมทองเจิมอะไรใช่ไหม
คราวนี้นี่โปรยเงินแบงค์เทาเป็นฟ่อนเจิมเข้าไปในรถคุณผู้ชม
เป็นการรับขวัญรถใหม่ป้ายแดง

ท่านไปเห็นป้ายทะเบียนแว๊บเลยคุณผู้ชม

สี่สองเจ็ดห้าสี่ สองเจ็ดห้าสี่ ถ่ายไวมาก เอาไหม

เป็นอาวุธที่ให้ลูกเป็นผ่าน

จะได้เอาไปเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงลูกวง
แล้วก็เลี้ยงทุกคนที่ดูแลลูกและที่เขารักลูกนะลูกนะ

ทีเดียวเลย ตัดตัดใหม่ไม่ได้ตัดด้วยผ้าไหมใช่ไหม
ตัดใหม่หมายถึงว่าทำ made for new อะ
ทำขึ้นมาใหม่ ไล่ภาษาเออ
เรียกได้ว่าปลื้มใจทั้งผู้ให้และผู้รับ

ร้อยแรงแกงวัวเถอะ